นอกจากสหรัฐอเมริกาแล้วนะครับ

ทรงพระเยาว์แล้วก็เป็นสถานที่บ่มเพาะ
ให้ทั้งสองพระองค์เป็นพระมหากษัตริย
ที่คนไทยเคารพรักอย่างยิ่ง
ไทยรัฐจอบประเด็นจะพาไปร่วมตามรอยพระบาทที่นั่น
ติดตามเรื่องนี้จากรายงานครับ
ทะเลสาบเลอมองหรือทะเลสาบเจนีวา
ที่สามารถมองเห็นเทือกเขาแอ้วอยู่ฝั่งตรงข้าม

จะต้องแวะไปชมบรรยากาศ
ในช่วงฤดูร้อนชาวเมืองจะออกมาพักผ่อนริมทะเลสาบ
และหนึ่งกิจกรรมที่ยังคงได้รับความนิยม
ของชาวสวิตคือการพายเรือและแล่นเรือใบ
ไม่ต่างจากในครั้งอดีตที่ยุวกษัตริย์จากสยามสองพระองค์
เคยส่งเรือใบที่ทะเลสาบแห่งนี้
สมัยที่ครอบครัวมหิดลอย่างทรงประทับที่เมืองโลซาน
เมืองโลซานถือเป็นเมืองสำคัญทางประวัติศาสตร์ความสัมพันธ์ไทยสวิต
เพราะเป็นสถานที่ที่พระมหากษัตริย์ไทยสองพระองค์
คือในหลวงรัชกาลที่ แปด และรัชกาลที่ เก้า
รวมทั้งสมเด็จย่าและสมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอ
ประทับอยู่ในช่วงปี สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบหก ถึง สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสี่ เป็นเวลาถึง สิบแปด ปี
เสด็จนิวัตรประเทศไทยเป็นการถาวร
สถานที่แรกที่ครอบครัวมหิดลได้ประทับเมื่อครั้งทรงพระเยาว์

อพาร์ทเมนต์หมายเลข สิบหก บนถนนทิสโซ
สมเด็จย่าทรงเลือกห้องพักชั้นล่าง
ป้องกันไม่ให้เด็กส่งเสียงรบกวนผู้ที่พักอาศัยคนอื่น
และได้เรียนรู้การใช้ชีวิตอย่างสามัญชน
ตลาดนัดเซ็นต์ฟรองซัวเป็นสถานที่หนึ่งที่ในหลวงรัชกาลที่ เก้า
เสด็จพระราชดำเนินมาส่งซื้อสินค้ากับสมเด็จย่า
ตลาดนี้มีผักผลไม้สดที่เกษตรกรนำมาขายเอง
ทุกเช้าวันพุธและวันเสาร์จึงมีราคาไม่แพง
ซึ่งขณะที่ทรงประทับในโลซาน สมเด็จย่าทรงซื้ออาหารมาทรงทำเครื่องเสวยด้วยพระองค์เอง
แม้หลายสิ่งจะเปลี่ยนแปลงตามกาลเวลา
โรงเรียนที่ในหลวงรัชกาลที่ แปด และรัชกาลที่ เก้า
ส่งเข้าเรียนชั้นอนุบาลและประถมศึกษายังคงเปิดให้การศึกษา
ที่นี่เราได้พบกับรีซองเซเซไรดาริส ลูกชายของเกรยองเซเซไรดาริส
อาจารย์ส่วนพระองค์ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ แปด และรัชกาลที่ เก้า
ลีซองเล่าว่าในช่วงถวายงานพ่อของเขาอยู่กับทั้งสองพระองค์ตลอด
ยกเว้นเพียงเวลาบรรทม ซึ่งการเรียนการสอนไม่ได้จำกัดเฉพาะด้านวิชาการ
แต่รวมไปถึงการใช้ชีวิต ที่นี่เรายังได้พบคนไทยในสหรัฐ
ที่เดินทางมาตามรอยเสด็จในหลวงเช่นกัน
แล้วก็พากันมาที่นี่เพราะว่าเราอยากตามรอยพระองค์ท่านค่ะ

ชีวิตเราอยู่ในอเมริกานานมากนะฮะ

เรารู้สึกซาบซึ้งกับพระคุณท่านที่ทำให้ประโยชน์แก่บ้านเมืองเราเยอะนะฮะ
แล้วแต่ในความเรียบง่ายที่ดำรงชีวิตเนี่ย

ค่ะก็รู้สึกปลาบปลื้มนะคะที่เรามีมหาราชานะคะ
และได้มีโอกาสมาเรียนรู้ชีวิตในวัยพระยาวของพระองค์ท่านค่ะ
ปัจจุบันมีคนไทยเดินทางไปตามรอยเสด็จเพิ่มขึ้น
ซึ่งเอกอัครราชทูตไทยณกรุงเบิร์น
ฝากข้อคิดให้คนไทยที่กำลังเดินทางตามรอยเสด็จ
เพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุด
ทรงเจริญวัยที่นี่นะได้ได้ทรงศึกษาที่นี่
ก็เป็นระยะเวลา สิบเจ็ดสิบแปด ปีเนี่ย
พูดง่ายคือมีการบ่มเพาะ วิถีชีวิตหรือแนวคิด ของคนที่สวิตเซอร์แลนด์
ไม่ว่าจะเป็นการประดิษฐ์ไม่ว่าจะเป็นการที่ทำอะไรด้วยตัวเอง

ซึ่งสำหรับผมแล้วสิ่งนี้น่าจะสำคัญกว่าการที่เราจะไปดูอาคาร
ดู มหาวิทยาลัย
เราคงต้องตั้งคำถามตัวเองในในแง่นี้บ้าง
ที่สถานเอกอัครราชทูตประจำกรุงเบิร์น
ซึ่งเป็นเครื่องดนตรีชิ้นแรกที่ในหลวงทั้งสองพระองค์

ปัจจุบันมีอายุไม่ต่ำกว่า เก้าสิบ ปี
โนตัวนี้อยู่ระหว่างกระบวนการส่งกลับประเทศไทย
เพื่อให้คนไทยได้ชมและรำลึกถึงพระมหากษัตริย์อันเป็นที่รักของคนไทยทั้งประเทศ
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน